เสพติดนะฮะทุกผู้ชมครับปรากฏว่าพ่อค้ายาเสพติดเนี่ย
คือเขาฮึดสู้แย่งปืนเจ้าหน้าที่มายิงใส่เจ้าหน้าที่
สาหัสไปนายหนึ่งบาดเจ็บอีกนายหนึ่งตำรวจก็ต้องยิงตอบโต้ไป
สุดท้ายเนี่ยถูกวิสามันนะฮะค่ะนี่ครับคืนที่ผ่านมาครับ
ในพื้นที่อำเภอดอนเจดีสุพรรณบุรีนะครับนายพักภูมิวารีนิน
อายุสี่สิบปีนี่เป็นพ่อค้ายาเสพติดตำรวจเนี่ย
ติดต่อผ่านเฟซบุ๊กนะเพื่อล่อซื้อยาบ้าหนึ่งถุงสองร้อยเมตร
เป็นเงินสองพันบาทนี่ฮะนายพักภูมินะครับ
ก็นัดมาส่งมอบนะมารับของกันที่บ้านหลังหนึ่งในตะบนทะเลบกอำเภอดอนเจดี
พอถึงเวลานัดเมื่อคืนนี้นะฮะนายพักภูมิก็ขี่จักรยานยนต์มา
มานั่งที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านแล้วตำรวจสองนายนะ
อ่าก็เป็นสายล่อซื้อนะครับคือร้อยตำรวจรีดิเรก
รอดฉายกับดาบดาบตำรวจอเนกหอมเย็นใจก็เหมือนกับจะไปล่อซื้อ
อ่าพอไปถึงตัวก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มเลยนะครับ
แล้วให้นายพักภูมิผู้ต้องหาเนี่ยนั่งคุกเข่าลง
เอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยจังหวะนี้ฮะนายพักภูมิเนี่ย
ฮึดสู้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับตำรวจชกร้อยมตรีดิเลก
แล้วแย่งปืนมา แล้วเอาปืนยิงใส่ดาบตำรวจอเนก
กระสุนนี่เข้าท้องนะฮะเข้าท้องข้างซ้ายบาดเจ็บสาหัส
แล้วหันมายิงใส่ร้อยรีดิเลกด้วยกระสุนเข้าแขนข้างขวาบาดเจ็บ
ก็เลยต้องยิงตอบโต้เข้าไปกระสุนเนี่ยเข้านายพักภูมิเนี่ยเข้าหน้าท้อง
ของตำรวจที่บาดเจ็บตกอยู่ด้วยนะครับ
มียาบ้าอีกร้อยห้าสิบสองเมตรที่ใส่อยู่ในขวดหลอดแก้ว
แล้วพันด้วยเทปสีดำใส่ในถุงซิปเอาไว้ นี่อยู่ข้างศพของผู้ต้องหา
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
ชื่อนางจันทร์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนี่ฮะคือคุณยายเนี่ยบอกว่า
นายพักภูมิผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนลูกชายเมื่อคืนนี้สักสามทุ่ม
นายพักภูมิขี่จักรยานยนต์มาหาลูกที่บ้านแต่ลูกไม่อยู่
เขาบอกเขาขอนั่งเล่นหน่อยขอนั่งรอหน่อยจนมีตำรวจมานี่แหละ
แล้วก็เหมือนกับมาจับกลุ่มกันผู้ตายก็พยายามหลบหนี
แต่ตำรวจก็กระชากคอเสื้อเอาไว้ตอนที่ค้นตัวเนี่ย
ผู้ตายไม่ให้ค้นนะแล้วก็ฮึดสู้ตำรวจ
แล้วก็มีการยิงต่อสู้กันคือยายบอกตอนนั้นยายกลัวมาก
ต้องวิ่งไปหลบหลังบ้านเลย
มันก็เลยออกช่องนี้ฟ้าเลยเครื่องออกด้วยก็เลยไปล้ม
เขาก็เลยฟ้าเขาเสื้อมันไง ฟ้าเขาเสื้อนั่งลงนั่งลง
มันก็นั่ง นี่มันบอกว่าหายใจไม่ออกมันคนอ้วนนะ
ออกไม่ออกเราก็ไม่รู้ หายใจไม่ออกปล่อยผมปล่อยผมเพื่อผม
ไม่นี่หรอก พอปล่อยเท่านั้นเลยนู้ มันตะลุมบอลต่อยเขา สู้มันสู้เขา
สูงจริงแต่ที่ปืนเนี้ยป้าไม่เห็น อืมไม่เห็นที่ยิงอันเนี้ยนะ
เขายิงกันข้างนอก ก็คงอย่างนั้นแต่มันไม่มีไม่มีมา

ตำรวจแล้วนะรู้จักกันบอกว่ามีป้ามีได้สองร้อย
ที่เกิดเหตุนี้บ้านเพื่อนนะฮะส่วนบ้านนายพักภูมิเนี่ยอยู่ที่อำเภอสามชุกนะครับ
สุพรรณบุรีผู้สื่อข่าวของเราคุณสุชาดาไปคุยกับน้องสาวผู้ตาย
เธอบอกโอ้โหมันก็เสียใจนั่นแหละ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าพี่ชายของเธอเนี่ยเป็นคนไม่ยอมคน
ถ้าไม่ได้ทำผิดเขาสู้ตายเลยนะแต่ถ้าเขาผิดเนี่ยเขายอมรับผิดนะ
ก่อนหน้านี้พี่ชายเคยโดนจับก็ไม่เคยขัดขืนนะ
เรื่องที่พี่ชายเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดเธอบอกว่าเธอรู้แค่ว่าพี่ชายเนี่ย
เคยขายยาเสพติดแต่ไม่ใช่รายใหญ่ถึงขั้นจะเป็นเอเย่นอะไรแบบนี้ได้
แล้วช่วงหลังพี่ชายก็รับปากเธอว่าจะเลิกขายยาเสพติด
จะตั้งใจทำงานทำมาหากินอย่างสุจริตแล้วด้วย

ตอนเข้าจับกลุ่มแล้วก็ฮึดสู้เนี่ยนะฮะ
ดาบอเนกนะครับทุกผู้ชมครับที่ถูกยิงเข้าไปแล้วกระสุนเข้าไปที่หน้าท้องนะฮะจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคือเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะเมื่อช่วงบ่ายครอบครัวได้ไปรับศพจากโรงพยาบาล เพื่อนำไป บำเพ็ญกุศล แล้วก็เพิ่งมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะฮะ
นี่ก็ยังทำใจกันไม่ได้ ภรรยาบอกว่าเสียใจมากไม่คิดว่าสามีจะจากไปเร็วขนาดนี้
โกรธที่ผู้ต้องหาเนี่ยขัดขืนต่อสู้ถึงขั้นยิงสามีเธอจนเสียชีวิต
แต่ก็ภูมิใจที่สามีเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
เสียใจมากไม่เคยคิดว่ามันจะ มันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา
เพราะเราก็เพิ่งจะ ลูกเพิ่งเข้ามหาลัยคนเล็กก็กำลังจะเข้ามหาลัย
เราเคยมีความคิดว่าเรา เราอยากจะเห็นเราจะลูกเรา เติบโตอะค่ะ
ไปเรื่อยๆไม่คิดว่าเขาจะมา เสียชีวิตไปไวอย่างนี้ค่ะ ไม่
ไม่เคยคิดเรื่องนี้ค่ะเพราะเขาเป็นคนระวังตัวทุกอย่าง
อยากบอกว่า รักเขามากที่สุดอะค่ะ รักแล้วก็ไม่จะไม่ลืมไม่ไม่ลืม ไม่ไม่ลืมค่ะแล้วก็จะเลี้ยงลูกสองคนเนี่ย ให้ดี ค่ะก็จะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูก ส่วนตำรวจอีกนายที่ถูกยิงบาดเจ็บนะครับร้อยตำรวจตรีดิเรกนะฮะตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับแต่ว่าอาการ
ก็ปลอดภัยแล้วนะฮะวันนี้ผู้บังคับบัญชาก็ไปเยี่ยมไป
กำลังใจนะครับคือชุดปฏิบัติการล่อซื้อยาบ้าจากนายพักภูมิผู้ต้องหาเมื่อคืนนี้เนี่ยมีตำรวจแปดนาย นี่นะฮะ ค่ะ
ถูกยิงบาดเจ็บ สองนายแต่มีนายหนึ่งที่เจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับ